ดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะโควิดสิบเก้านี่ก็สร้างผลกระทบไปทั่วนะคะ
แต่ว่าก็เกิดการช่วยเหลือแบ่งปันคนลำบากน้อย
ก็ช่วยเหลือคนที่ลำบากมากใครมีสิ่งไหนก็ให้สิ่งนั้น
วันนี้มีเรื่องจากเชียงใหม่ค่ะคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่
ได้ซื้อผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องอมก๋อย
แจกให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
คือเกษตรกรเองก็ได้รับความเดือดร้อนชาวบ้านเองก็ได้รับความเดือดร้อน
เงินก็น้อยงานไม่มีอันนี้คือการช่วยซ้อนช่วยนะคะ
เจ้าหน้าที่มณฑนทหารบกที่สามสิบสามค่ะ
ร่วมกับผู้แทนจากวัดป่าดาราพิรมและเกษตรกรจากอำเภออมก๋อย
นำผลผลิตทางการเกษตรนะคะนี่โอ้โหเต็มเลยนะคะ
ฟักทองมะม่วงพริกหยวกมะเขือมะเขือเทศข้าวโพดข้าวสารดอย
เยอะมากนะเห็นกองแบบนี้คือห้าสิบตัน
เอาไปแจกให้กับชาวเชียงใหม่ค่ะ
เขามีชื่อโครงการว่ามีแล้วแบ่งปัน

ก็ไปตั้งอยู่ที่ลานหน้าหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ องศา พันศานะคะ

ก็มีผู้คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
เอาถุงผ้ามารับผลผลิตการเกษตรไป

นี่กินทำกับข้าวกินได้หลายวันเลยนะคะ
เรื่องนี้นะคะนายธนเสียวงโสดผลิไกรหรือว่าพ่อหนานล่า
พ่อหนาล่านี่เป็นตัวแทนกลุ่มชาติภัณฑ์อำเภออมก๋อยบอกว่า
นี่เป็นการแบ่งปันน้ำใจจากชาวดอยเอามาให้คนเมือง
นี่นะคะคณะสงฆ์เนี่ยได้ช่วยซื้อผลผลิต ยี่สิบหก ตัน
พี่น้องอมก๋อยบริจาคอีก แปดสิบ ตันค่ะ ช่วยทั้งสองฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งก็ช่วยซื้อ ส่วนหนึ่งก็จะบริจาค
รอบนี้ หลวงพ่อพระเดชพระคุณจังหวัดลำพูนแม่ฮ่องสอนและพระครูออส พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ช่วย งบประมาณในการซื้อ พืชผลทางการเกษตรของพี่น้องอมก๋อยจำนวนหกหมื่นห้าพันบาทครับผม